เราเอาใจเซียนพระกันหน่อยนะคะเพราะว่าแหมในเมืองไทยเราก็มีเซียนพระบูชาพระกันหลายคนเลยทีเดียว
ล่าสุดนี้นะคะเขามีงานขึ้นมางานหนึ่งเป็นการจัดประกวดแล้วก็ประมวลพระสมเด็จ
งานนี้นำรายได้ไปสร้างพระประธานที่จังหวัดตรังแล้วก็นำไปซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ด้วย
พระสมเด็จวัดระคังโคสิตารามวรมหาวิหารพิมพ์ต่างที่เห็นอยู่นี้ล่ะค่ะ
นำมาไว้ในงานอนุรักษ์และประกวดพระสมเด็จแท้ตามหลักวิทยาศาสตร์อิงธรรมชาติวิทยาครั้งที่สอง
จัดขึ้นที่ห้างสรรพสินค้าย่านมินบุรีนะคะ งานนี้เซียนพระจากทั่วสารทิศจำนวนมากมาร่วมงานกันละค่ะ
งานนี้ก็มีการประกวดพระสมเด็จและเปิดประมูลด้วย
ทีมข่าวเราไปพูดคุยกับนายธนกชพรสิริเพชรประธานอมตะพระสยาม
เปิดเผยว่าจุดประสงค์ของการจัดงานนี้ก็เพื่อส่งเสริมให้คนที่เก็บสะสมพระสมเด็จได้รู้ถึงคุณค่าและมวลสาร
รวมถึงได้บูชาครูอาจารย์ด้วยนะคะ ปีนี้มีเซียนพระได้ส่งพระสมเด็จ พระกริ่ง และพระหลวงปู่ทวดพิมพ์ต่างๆ
เข้าประกวดประมาณ สองพันหกร้อย องค์ค่ะ ซึ่งกรรมการจะตัดสินโดยพิจารณาจากสภาพความสมบูรณ์ ความสวยงาม ไม่ชำรุดและเป็นพิมพ์เดียวกับต้นฉบับด้วย
ซึ่งมีรางวัลทั้งหมดกว่า หนึ่งร้อย รางวัลค่ะ ผู้ที่ชนะเลิศจะได้รับรูปหล่อจำลองสมเด็จพุทธาจารย์โต
พร้อมเงินรางวัล สามหมื่น บาท ปีนี้รางวัลชนะเลิศนั้นก็เป็นพระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์พระประธานรุ่นสี่ของนายธนกชพรสิริเพชรล่ะค่ะ
ส่วนเงินรายได้จากการจัดงานครั้งนี้ หกแสน บาทนั้นก็แบ่งเป็นส่วนหนึ่งนะคะสร้างพระประธานที่วัดแจ้งจังหวัดตรัง
และเป็นกองทุนจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลที่ขาดแคลนรวมถึงนำเข้าไปให้กับมูลนิธิการกุศลต่างๆต่อไปด้วยค่ะ